ส่วนอันนี้อีโต้กับมีดปลายแหลม
ทุนเดิมของสองคนนี้ไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่แล้ว

พอได้เหล้าเข้าปากไปปั๊บดวนมีดกันเลยค่ะ

แล้วฝั่งแม่คนตายขณะไปช่วยห้ามนะ

โอ้โหนี่ภาพวงจรปิดเนี่ยอาจจะเห็นแบบไม่ได้คมชัดมาก

ใช่แล้วจังหวะที่แบบไปดวนมีดกันตรงนั้นน่ะ
คือมันมีจังหวะอีลุงตุงนังกันแล้ว

พอแม่เข้าไปห้ามคุณผู้ชมตัวแม่เองยังล้มเลยอะ
เนี่ย แม่ที่ไหนจะทนเห็นลูกอะ
โดนอะไรแบบนี้ได้นะดูหูยแม่หัวฟาดไปเนี่ยนะ
แล้วดูสิ พอหลังจากนั้นเนี่ยค่ะยังไม่หยุดอะ
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้มีคนตายโหเพชรบูรณ์ร้อนแรงนะ
ตอนเดินไปเนี่ยพี่เห็นสองมือถือถืออะไรบ้างนะ
คือมีอิโต้กับมีมีดปลายแหลม
โอ้โห แล้วฝั่งลูกศรเขียวเมื่อกี้เป็นฝ่ายเดินไปหาเขาด้วยนะ อืม อื
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมนายอำพรช่างทองอายุสี่สิบสามปีค่ะ
เขาถือมีดปลายแหลมถืออิโต้ออกจากห้องพัก
แล้วก็ตรงไปที่ห้องนายสุวิทย์จันสนอายุสี่สิบสี่ปี

พอไปถึงปั๊บเนี่ยฝ่ายนายอำพรก็เหวี่ยงมีดไปโดนแขนขวาของสุวิทย
สุวิทย์นั่งอยู่หน้าประตูเอาก็อีลุงตุงนังต่อสู้กัน
พอสุวิทย์แย่งมีดมาได้เท่านั้นแหละกระหน่ำแทงอำพรแล้วก็กลับเข้าห้องไป
หลังจากนั้นอำพรล้มลงอะแม่แม่ก็เดินเข้าไปหาแต่ว่าสุวิทย์จะปิดประตูหนีไปแล้ว
เพื่อนข้างห้องเห็นแบบนั้นเลือดมันมีแล้วไงคะก็ต้องแจ้งกู้ภัยค่ะ
แต่ปรากฏว่าอำพรเนี่ยเสียชีวิตนะมีแผลโดนแทงที่อกซ้ายโหสามแห่ง
อกขวาสองแห่งโดนอกทั้งสองข้างท้องอีกแห่งหนึ่ง
ช่วงค่ำเมื่อคืนก่อนเนี่ยนะคะ ทีนี้หลังจากเกิดเหตุ ครับครับ
ตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยก็ไปตรวจสอบเจอทั้งนี่
มีดปลายแหลมแบบนี้ ดูคมกริบเลยอะเห็นก็รู้อะ โอ้โห
แล้วก็เจออิโต้ค่ะคุณผู้ชมตกอยู่ตรงนั้น ส่วนนายสุวิทย์
คู่กรณีอยู่ในห้องพักเขาก็เจ็บเหมือนกัน
เขาโดนฟันแขนแขนขวาเขาก็เจ็บก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ
กองเลือดอยู่แบบนี้ เมียของสุวิทย์นางบุญเพ็ญนางบุญเพ็งทองอินนะคะ
บอกว่าจริงสุวิทย์กับอำพรเขาเคยมีเรื่องกัน
ทะเลาะกันประจำไม่ชอบขี้หน้ากันแล้ววันนั้นน่ะต่างคนต่างเมา
ทีแรกก็กินเหล้าอยู่ที่ห้องไงหลังจากนั้นเนี่ย
อำพรก็ถือมีดเดินมาโวยวายหาว่าสุวิทย์เนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังก็ทะเลาะกัน ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตกใจนะ
แม่ของอำพรเนี่ยคุณแม่ประคำ บอกว่า ลูกชายน่ะ

แล้วมันเกิดเหตุการณ์เพราะว่าลูกชายไม่ชอบหน้าผัวเมียคู่นี้

แล้วตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์ตอนนี้
กำลังสอบหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ